คุณผู้ชมค่ะลองย้อนนึกถึงสมัยที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมมัธยมเวลาจบชั้นสูงสุดของสถาบันก็จะต้องมีพิธีอำลาสถาบัน
เราไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ก็มีบรรยากาศของน้องๆชั้นป หก ที่อำลาสถาบันการร้องไห้ซาบซึ้งในบุญคุณพระคุณคุณครูกันทั่วหน้าทีเดียว
นี่นะคะก็เป็น บรรยากาศแห่งความซาบซึ้งค่ะที่เด็กๆได้กราบลาครูบาอาจารย์ของโรงเรียนสัตหีบเขตกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
มีกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกคนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมอำลาสถาบัน
ซึ่งที่นี่ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
หลังจากที่เรียนจบการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียน
เป็นการขอขมาลาโทษคุณครูที่เคยอบรมสั่งสอน
ให้กับนักเรียนมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ
เห็นแบบนี้ก็นึกถึงสมัยที่พวกเรากำลังเป็นเด็กกันนะคะ

ใช่ ค่ะเพราะว่าช่วงเวลาเด็กๆเราจะ ผูกพันกับคุณครูกับ ร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถวเลย ครู

นอกจากมีพิธีขอขมาและอำลาสถาบันแล้วนะคะ
ก็ยังมีการแสดงบนเวทีของน้องนี่แหละค่ะน่ารักทีเดียว
เป็นการส่งท้ายให้กับพี่ปหกด้วย
ทางด้านนายสุรพลศรีพยักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตหีบ
บอกว่าพิธีอำลาสถาบันครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความอาลัยทราบซึ้ง
แล้วก็อยากจะให้นักเรียนที่กำลังออกจากสถาบันนี้มีสติ
อยู่สถาบันอื่นก็ต้องรู้จักคิดรู้จักทำรู้จักแก้ปัญหา
เพื่อให้เข้าถึงสังคมใหม่ได้
และที่สำคัญท่านผอย้ำนะคะว่าอยากจะให้เด็กทำตัวอ่อนน้อม
ถ่อมตนต่อครูบาอาจารย์ทำตัวให้มีระเบียบวินัย
และรักษาชื่อเสียงของสถาบันเดิมเอาไว้ต่อไปค่ะ